ท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตหน่อยกันแล้วกัน
ถมน้ำลายใส่หน้าเขา
แล้วยกพวกเนี่ยย้อนกลับมามารุมทำร้ายเขาอีกนะครับทุกผู้
ไปดูคลิปช่วงเกิดเหตุนี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ
คือตอนที่ย้อนมาตอน หลังนะฮะแล้วก็
มาทำร้ายรอปภเขาซึ่งรอปภคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่เจอตอนที่ขอแลกบัตรนะ
เขาพยายามจะบอกแล้วค่ะว่าไม่ใช่เขาเขาเพิ่งมาเปลี่ยนกะตอนกลางคืน
คนนั้นน่ะน้องชายเขาแต่ก็โดนไปนี่ครับไม่ยั้งเลยนะฮะ น่วมไปเลยนะครับ
นี่ฮะนี่เป็นช่วงที่คนที่ก่อเหตุเนี่ยมาทำร้ายนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บชื่อกองสินนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
จากนั้นก็มีคนที่เข้ามาห้ามเข้ามาแยกกันนะครับ มีจังหวะเดินเข้ามานี่ดึงเข้ามาจากป้อมรปภเลยนะครับ
ทางฝั่งของคนเจ็บก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้นะครับเพื่อจะตามหาบุคคลที่ทำร้ายเนี่ยให้มารับผิดชอบนะฮะ
เพราะว่าเขาบาดเจ็บแล้วก็ต้องหยุดงานด้วย แล้วคู่กรณีก็ยังส่งข้อความมาข่มขู่อีกนะเหมือนกับไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยอันนี้ข้อความที่ส่งมาขู่หลังจากเห็นคลิปนะ ทีมข่าวของเราไปคุยกับ น้องชายคนเจ็บนะครับซึ่งเป็นรปภหมู่บ้านเดียวกัน
แต่เข้าคนละกะนี่ฮะนี่คือ อุเทศนะฮะนายอุเทศไทยสา ซึ่งคนนี้คือคนที่เจอคนก่อเหตุก่อนตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับ
นายอุเทศบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ คู่กรณีเนี่ยเป็นผู้รับเหมาขนเฟอร์นิเจอร์
วันนั้นขับรถมาจะมาส่ง คนงาน นี่ นี่นะฮะจะมาส่งคนงานนะครับ
แล้วทีนี้เนี่ยมาเจอ ป้อมรอปภหน้าหมู่บ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เขาก็ขอแลกบัตรก็ตามระเบียบ ก็ต้องแลกบัตรใช่ไหมแต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยไม่ยอมแลกบัตรนะครับ
แล้วก็อ้างว่าเอาเมื่อวานมาไม่เห็นต้องแลกเลย ซึ่งคุณอุเทศบอกก็ผมก็ไม่รู้ว่าแต่วันนี้ผมประจำจุดอยู่ยังไงคุณต้องแลก
สุดท้ายเขาก็แลกนะฮะแต่ว่าเอาบัตรของเมียมาให้ บัตรตัวเองไม่ให้นะครับ ค่ะ
พอขากลับออกมาเนี่ยจังหวะที่ต้องมารับบัตรคืนนะครับ คุณอุเทศบอกผมก็เลยบอกเขาว่า
ต่อไปถ้ามาแบบนี้อีกเนี่ยแล้วแลกบัตรแบบนี้อีกไม่ให้เข้าแล้วนะ
คู่กรณีได้ยินแบบนี้ไม่พอใจนะครับถมน้ำลายใส่หน้าเขาสองครั้ง
เขาก็พยายามเลี่ยงนะฮะไม่ตอบโต้นะครับเพราะว่าจังหวะนั้นก็มีช่างกระจกเนี่ยเข้ามาจอดรถต่อท้ายอยู่พอดี
คนที่เป็นคนก่อเหตุก็เลยขับรถออกไป คุณอุเทศบอกนึกว่าเรื่องจะจบไม่จบนะครับ
คู่กรณีวนรถกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนั้นเขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยเข้าไปหลบ
อยู่ในป้อมรอปภไปล็อกประตูหน้าต่างเอาไว้นี่แล้วคู่กรณีเห็นไหมฮะ
นี่คือช่วงกลางวันนะถือไม้เบสบอลเข้ามา โวยวายหาเรื่อง
ทำอะไรไม่ได้เปิดไม่ได้ครับป้อม ก็เลยถอยกลับไป
แต่ย้อนมาอีกรอบนึงตอนดึกฮะแต่ตอนดึกเนี่ยทางคุณอุเทศเขาไม่อยู่แล้ว
พี่ชายเขาชื่อกองศิลป์ คนเจ็บเนี่ยมาเข้ากะตอนดึกมาเปลี่ยนกะกันแล้ว
คู่กรณีมาถึงคือไม่ฟังอะไรเลยฮะคิดว่าคือรอปภคนกลางวัน
แล้วก็ยกพวกมาด้วยนะครับรุมทำร้ายจนแบบเขาน่วมเลยนะฮะ
พอแกะออกมาปุ๊บผมก็เลยต่อไปนะครับต่อไปถ้าถ้าจะเข้ามา
ไม่แลกบัตรผมไม่เข้าแล้วนะครับผมก็เลยพูดคำนี้ไปนะ
แกตอนนี้แกก็เลยขึ้นเลยแกก็เลยโยกรถไปโยกรถมาเหมือนกับไม่พอใจผมแล้ว
มึงอย่างนู้นอย่างนี้มึงเรื่องมากอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วก็ถุยน้ำลายใส่หน้าผมไปสองทีครับ
ทีแรกผมจะให้หัวหน้าผมมาถามว่าแกโกรธเรื่องอะไร
แล้วผมจะได้ไปคุยแต่เพราะเอิญกำลังจะออกไป
แกถือไม้เป็นบอลเนี่ยผมก็ต้องวิ่งเข้า วิ่งเข้าในในป้อมยามอีก
ผมก็ต้องล็อกประตูอีกตอนนั้นผมภาวะนะ
ตอนนั้นเพราะว่าเห็นไม้แล้วผมดูอาการแล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ปลอดภัยผมต้องวิ่งเข้าป้อมอีก แต่แกไม่
ทำร้ายอะไรไม่ทุบตีอะไร ไม่ครับแต่ถ้าผมออกไปก็โดนเต็มแหละ ส่วนคนเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับก็คือนายกองสาไทยสานะฮะรปภที่ถูกทำร้าย
บาดเจ็บนี่ตรงนี้นะฮะ เราได้เจอกับเขานะครับเขาบอกว่าตอนวันเกิดเหตุเนี่ยก็พยายามบอกคนที่มาก่อเหตุว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ผมไม่รู้เรื่อง ผมมาเข้ากะกลางคืนแต่เขาไม่ฟังเลยนะฮะ ยกพวกมาด้วยรุมทำร้ายจนเจ็บหลายแห่งนะครับ ค่ะ
แขนซ้ายศอกขวา ใบหน้าหน้าผากนี่นะฮะ ฝ่ายคู่กรณี
หลังจากเกิดเหตุนะครับแล้วก็หัวหน้างานของเขาก็
อยากจะให้เจรจายอมความกัน ให้รับเงินเยียวยาไป สองพันห้าร้อย บาท
แล้วจะจบเรื่องแต่ว่าคุณกองสาเขาบอกเขาไม่ยอม
ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองภูเก็ตนะครับ
เพื่อให้ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเขาก็ยังมาทำงานไม่ได้
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีรายได้
กลายเป็นว่าเจ็บตัวด้วยแล้วก็มาเครียดเรื่องรายได้ด้วยตอนนี้

อยากจะบอกว่า ผมนะไม่เอาหรอกไอ้แค่ สองพันห้า
ผมอยากเกินที่ว่าทำร้ายผม
ผมอยากให้มันรู้บ้างว่ามันคนเราหาเช้ากินค่ำด้วยกันใช่ไหม
ต้องเห็นใจกันไม่ใช่ว่าจะมาขู่กัน
ผมอยากให้มันรู้ว่ามันผิดหรือถูกใครผิดหรือใครถูกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอดูตำรวจอีกทีนะฮะว่าจะตามตัวได้หรือเปล่านะฮะ ค่ะ